เรื่องของปากท้องชาวบ้านเนี่ยคืออันนี้อ่านไปบ่นไปขอนิดนึงนะครับ
แต่ถามว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขารู้สึกแบบท่านไหม ไม่นะคะ อย่างแม่ค้าขายกล้วยแขกที่ราชบุรีบ้านโป่งเขาบอกว่า อืม
ทุกอย่างต้นทุนที่เขาใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชเชื้อเพลิงแก๊ส ทุกอย่างแพงขึ้นหมดเลย
เขาบอกว่าครั้นว่าจะเพิ่มราคาปรับราคาก็กลัวว่าไม่มีลูกค้าครั้นว่าจะขายราคาเดิมเนี่ยเผลอๆไม่มีกำไร อ่า

คือเปิดภาพร้านนี้มานะกำลังจะพูดให้ปุ้ยฟังเลย

น้ำมันปาล์มเอาอะไรมาแทนเอาน้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองเนี้ยก็ราคาสูงกว่า
แล้วจะยังไงดีอะคะเนี่ยต้นทุนมันแพงทุกอย่างเลยค่ะ
เราเห็นเห็นนะคะความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเราถึงต้องลงพื้นที่ไปคุยนะคะ
เราไปคุยกับคุณวราพรวชิรพันธ์วิชาญค่ะเป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกกล้วยทอดนั่นแหละ
อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีก็บอกว่าเจ้านี้นะเปิดขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
คุณวราพรบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักใจสุดเลย
ใช้คำว่าสุดเลยโดยเฉพาะระยะ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อะไรบ้างอะพี่เบิร์ตราคาน้ำมันพืชปรับขึ้น

โอ้โห คือคอยเปิดดูเลยอะเล็งแล้วน้ำมันจะหมดจังวะ
แล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปขยับถังแก๊สดูยกดู
ไอ้วันที่มันขึ้นสิบห้าบาทอะ
วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาปรับสองรอบแล้วนะคะ
นี่แก๊สก็ขึ้นแล้วปรับราคาเร็วมาก
คุณวรพรบอกแบบนี้นี่ยังไม่รวมวัตถุดิบอื่นอีกนะ
แป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าทยอยปรับขึ้นตาม
เสร็จแล้วนะบรรทัศน์สุดท้าย ตอนนี้ต้นทุนในการขายกล้วยทอดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห ทางร้านใช้วิธีไหนดีคะ

เขาบอกว่าเขาจะไม่ขึ้นราคาแต่ขอลดปริมาณลง

เช่นจากเดิมขายสิบชิ้นห้าสิบบาทสมมุตินะคะ

จะเหลือแปดชิ้นห้าสิบบาท

ลูกค้าเข้าใจไหมเข้าใจดีว่าทุกอย่างมันแพงขึ้นนะคะ

คุณวราพรฝากถึงภาครัฐบอกว่าให้เร่งช่วยแก้ปัญหาสินค้าแพงให้เร็วนะคะ
เพราะตอนนี้กระทบกันหมดเลยทั้งคนซื้อทั้งคนขาย
จะไม่ไหวอยู่แล้วจะไม่ไหวอยู่แล้ว ครับ อยากฝากความหวังอะไรถึงรัฐบาลบ้างไหมคะ รัฐบาล โอ้รัฐบาลเหรอคะ โอ้มันเป็นปัญหาใหญ่นะก็อยากให้ช่วยดูแลระดับประชาชนชั้นระดับนี้บ้างอะว่าได้รับผลรับผลกระทบกันยังไงอะเนาะอยากให้เขารู้บ้างอะลูกค้าก็น่ารักเขาก็เข้าใจว่าเออมัน

กระทบกัน มันก็เป็นลูกโซ่อะมันก็เป็นต่อต่อต่อต่อกันไป ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันถูกคือ
สินค้าพืชผลทางการเกษตรสับปะรด มังคุด
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างอื่น

ฝากด้วยนะคะฝากด้วยกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
มีแฟนข่าวสะท้อนมานะฮะว่าราคามันขึ้นทุกอย่างเลย